อุบัติเหตุเนี่ยมักจะเกิดกับมือใหม่หัดขับ
เออ ก็อาจจะปลอดภัยแบบน้องคนนี้
โอ้โห สายแว้นดูไว้
สายแว้นที่ชอบไม่ใส่หมวกกันน็อกอะ
หลังจากนี้ดูคลิปนี้ต้องใส่แล้วนะ
เพราะน้องคนนี้ครับบิดไปนิดเดียวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ใช่ พุ่งไปเลยอะ แล้วพุ่งไปไหนไม่พุ่งเข้ากำแพง
ปั้งเต็มๆมาดังสนั่นเลยส่วนเจ้าตัวก็ไปล้มอยู่ใต้ต้นไม้สักพัก
ก็ลุกขึ้นมายืนนะแบบงงเฮ้ยอะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เพราะว่ารถมันอาจจะแรงแหละแล้วน้องก็มือ
ที่สวมหมวกกันน็อกไม่อย่างนั้นเนี่ยหัวกระแท
กำแพงไอ้นี่แหละอาจจะเจ็บหนักครับ เอาฝากไว้ด้วยนะฮะ ครับ